ผู้ชมครับที่จังหวัดกระบี่ท่านผู้ชมยังจำคดีของเสียสุชาติได้ไหมฮะ
เสียสุชาติที่ถูกฆ่าแล้วก็ฝังทั้งรถแล้วก็ศพนะครับ
บังฟิศกับพวกเนี่ยรวมห้าคนนะก็มามอบตัวบางคนก็ถูกจับเรียบร้อยแล้ว
นี่คือเสียสุชาติ ตอนนั้นหายไปจากบ้านเนี่ยจะไปทวงเงินคืนจากบังฟิศ
สุดท้ายหายไปเลยแล้วก็พบเป็นศพนะครับวันนี้ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดกะบี่
ที่ร่วมกันก่อคดีฆ่าแล้วก็อำพลางศพนายสุชาติขาวล้วนวัยห้าสิบสี่ปีมีอีกสี่คน
มีอีกเหรอคะ รวมตัวกันที่บ้านของนายสุมิตรรักโอกำนันตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
เพื่อเข้ามอบตัวกับตำรวจ นี่สี่คนนี้นะฮะคือสี่คนนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ตำรวจเนี่ย
เคยนำมาเป็นพยานแล้วก็ปล่อยตัวไปนะฮะสุดท้ายเนี่ยมีหมายจับออกมานะครับ
ก็เลยต้องมามอบตัวนะครับกำนันสุมิตรก็นำตัวสี่คนนี้ขึ้นรถกระบะ
มาส่งพนักงานสอบสวนสพอ่าวนางนะครับ มีนายวีรสิงห์ศรีหมาดหรือว่าบังมิน
บังมีนนี่อายุสามสิบแปดปี นายวิรัตศรีหมาดหรือว่าบังตั้มอายุ
และนายอัศดาวุฒิศรีหมุนหรือบังแฉงอายุยี่สิบเจ็ดนี่ฮะ
นี่เป็นตำรวจที่มารับตัวแล้วก็ได้ตัวมาเพิ่มนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยกันเป็นพยานนะฮะแล้วก็ปล่อยตัวไปก่อน
สุดท้ายสืบพบว่าโอ้โหลักษณะมันไม่ใช่แค่
มาเห็นเหตุการณ์หรือว่าถูกบังคับแล้วนะ
ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับสมรู้ร่วมคิด

พอ่าวนางก็คุมตัวทั้งสี่คนไปสอบปากคำ

ทั้งหมดรับสารภาพว่าร่วมกันในคดีฆ่านายสุชาติจริง
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยว่าแต่ละคนมีหน้าที่อะไรยังไงบ้าง
นะฮะต้องขยายผลเพิ่มเติมก่อน
พนักงานสอบสวนสพอ่าวนางเนี่ยก่อนหน้านี้ขออนุมัติศาลออกหมายจับไปห้านะฮะ
ก็คือบังฟิศกับพวกนะครับ แจ้งไว้ค่าทั้งหมดเก้าข้อหานะฮะ
ข้อหาที่ถูกแจ้งข้อหานักเอาไว้ วันนี้ได้อีกสี่รวมแล้วเป็นเก้านะครับ
วันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาสี่คนไปชี้จุดไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุด้วยนะครับ
สวนยางพาราแล้วก็สวนปาล์มในพื้นที่บ้านหนองแบกหมู่หนึ่งตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ก็ไม่ไกลกันมากนักสองจุดนะฮะจุดหนึ่งก็ฝังรถจุดหนึ่งก็ฝังศพนะฮะ
บังมีนเนี่ยตามคำสารภาพนะครับบังมีนทำหน้าที่ช่วยขุดหลุมฝังศพแล้วก็ฝังรถ
บังตั้มกับบังบัสแล้วก็บังแฉงทำหน้าที่ไปซื้อน้ำมันที่ปั๊มหน้าบ้านของกิบหลีพี่ชายบังฟิศ
เอามาเผารถแล้วก็ช่วยกันฝังรถ จุดแรกมีผู้ร่วมฝังเนี่ยบังตั้มบังบัสบังแฉ่งนะครับ
มีบังฟิศกับกิบหลีและบังหนีด้วยสามพี่น้องรวมถึงบังมีนด้วย
คอยยืนคุมคอยสั่งการกันอยู่ใกล้ใกล้ ตำรวจคุมบังมีนไปชี้จุดฝังศพในสวนยางด้วยนะครับ
จุดนี้ผู้ที่อยู่ในช่วงฝังศพมีแค่บังมีน
เจ้าตัวก็ชี้จุดอธิบายพนักงานสอบสวนฟังว่าใครอยู่จุดไหนอะไรยังไงบ้างทำหน้าที่อะไร
คือบังมีเนี่ยเขาอ้างว่าเขาไม่ได้เข้าร่วมฝังศพด้วยแค่มานั่งรอที่จุดนี้นะครับ
แต่ยอมรับว่าวันเกิดเหตุเนี่ยบังฟิศมาตามให้ช่วยขุดหลุมในสวนยาง
แต่ก็เห็นแล้วว่านายสุชาติเนี่ยถูกบังฟิศกับกิบหลีเนี่ยฆ่าตายไปแล้ว
พอเห็นแบบนั้นก็เลยไม่กล้าช่วยในการลงมือฝัง
คนหลังจากทำแผนชี้จุดเสร็จ ก็คุมตัวไว้ชั่วคราวที่สภอ่าวนางนะครับ
เดี๋ยวต้องสอบปากคำเพิ่มเติมนะพรุ่งนี้จะนำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกระบี่นะครับ
ส่วนสารจังหวัดกะบี่วันนี้มีญาติของบังฟิศนำหลักทรัพย์วงเงินแปดแสนบาท
ยื่นขอประกันตัวต่อสารนะครับแต่สารไม่อนุญาตให้ประกันตัว
ให้เหตุผลว่าคดีนี้เป็นคดีอุชกันร้ายแรงมีอัตราโทษสูง
หากให้ประกันตัวเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีทำให้บังฟิศตอนนี้
ยังถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำกระบี่นะครับพร้อมกับพวกก่อนหน้านี้อีกสี่คน
ที่เข้ามอบตัวก่อนหน้านี้ วันนี้อีกสี่นะฮะ
รวมแล้วเป็นทั้งหมดเก้าคนด้วยกันแล้วนะครับคดีของเสียสุชาติตอนนี้นะฮะ